คือจะว่าไปมันก็มีหลากหลายความคิดเห็น

คือมีตำรวจนายหนึ่งเขายดดาบตำรวจอยู่ที่อำนาจเจริญนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยมันมีการเผยแพร่คำสั่งว่าถูกสั่งขังเดี่ยว
เพราะไปอัดคลิปล้อเลียนนายก
คือในมุมของคนทั่วไปเนี่ยมันส่วนหนึ่งนะ
แต่ในมุมของความเป็นข้าราชการความเป็นตำรวจเนี่ย
อันนี้ท่านก็ต้องลองดูว่าท่านคิดเห็นยังไงนะฮะ
เอาเป็นว่าคลิปนี้ ดาบตำรวจนายนี้ปกติเขาจะทำบ่อยอยู่แล้ว
อันนี้เขาฮิตกันวัยรุ่นก็ฮิตมันจะเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันที่ลิปซิงค์เสียงได้
ทีนี้เขาไปลิปซิงค์เสียงแต่งตัวล้อเลียนเรียนแบบนายก
จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา
ท่านลองดูก่อนลองดูคลิปนี้ก่อนนะครับ
ยุทธ์จันทร์โอชาเข้าไปเป็นมากินกองมาร้องกองแกงในงานนี้ด้วย ผมยืนยันและผมอยากจะให้ mini heart กับท่านนายกจริงๆท่านกล้าทำได้ยังไง ดิฉันจะให้สามคำ เมื่อดิฉันนึกถึงนายกรัฐมนตรีที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชา
นั่นคือ ไร้น้ำยา ไร้ประสิทธิภาพ และไร้วิสัยทัศน์
ฝนก็ไม่ตกตกน้อย น้ำในเขื่อนก็ไม่มีมีน้อย
แต่บอกจะต้องทำนารัฐบาลต้องแก้ปัญหามันแก้ใจวะ

ไปถึงอนาคตด้วยนะครับผมไม่ได้โกรธท่านเลยนะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา อืม ค่ะ
ก็ล้อเลียนหลายคนเป็นบรรยากาศ

คือมองในมุมของความสนุกสนานเฮฮาขำขัน
หอกกันนิดแซวกันหน่อยมันก็มองได้
ใช่บางคนก็บอกก็ไม่เห็นเป็นไรเลย

แต่มองในมุมของความเป็นข้าราชการตำรวจ

หรือจะเป็นข้าราชการหน่วยอื่นอะไรก็แล้วแต่แล้ว

ในการล้อเลียน นายกผู้นำประเทศ

เอาเป็นว่าจากคลิปคลิปนี้
ที่ตำรวจนายนี้เขาทำเนี่ย

เขามีชื่อเล่นที่รู้จักกันที่อำนาจเจริญเนี่ย
หรือว่าคนทั่วไปเนี่ยคือดาบสอนราม

ก็เลยมีการตรวจสอบจากทางผู้บังคับบัญชา

เมื่อคุณเผยแพร่คลิปนี้ออกไป

แล้วก็ถูกสั่งลงโทษ
ฐานประพฤติตัวไม่เหมาะสมในสถานที่ราชการ
และความเป็นข้าราชการด้วย
สั่งลงโทษดาบตำรวจนายนี้
ด้วยการขังเดี่ยวสามวัน

ส่วนตำรวจนายนี้นะครับก็ได้ทำหนังสือชี้แจงไปยังผู้บังคับบัญชานะครับ
ระบุว่าได้ทำคลิปล้อเลียนนายกรัฐมนตรีทั้งหมดเจ็ดคลิปเมื่อยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
ความยาวสองนาทียี่สิบสี่วินาทีโดยใช้สถานที่ห้องประชุมของโรงพัก
รวมถึงแต่งกายชุดครึ่งท่อนลายพรางคล้ายทหารกางเกงขาสั้นและชุดนักร้อง
โดยดาบตำรวจนายนี้ที่ทำหนังสือชี้แจงไปยังผู้บังคับบัญชาเนี่ยบอกว่า
สาเหตุทำขึ้นเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาดูหมินลบหลู่นายก
หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการและได้ลบคลิปทั้งหมด
เมื่อสี่มีนาคม พร้อมขอยอมรับผิดแต่เพียงผู้เดียว
ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาเขาก็พิจารณาแล้วก็เลยสั่งขังเดี่ยวสามวัน
เพื่อนเขาบอกว่าปกติแล้วดาบตำรวจนายนี้เขาก็ทำคลิปบ่อย
ใช่ค่ะก็ตลกอยู่หลายคลิปค่ะอันนี้ไม่ใช่คลิปแรกเขาติ๊กต๊อกอยู่หลายอันเลย
ลองดูเนี่ยคลิปที่ที่ดาบนายนี้เขาทำทำอยู่เยอะแยะไปหมด
ให้คนได้บ่ ทำคลอดได้บ่ สีได้คู่เก่าค่ะ โอ้ยมือว่านมีคนมาออกลูกน้ำแปดคนพุ่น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

ครั้งครับ สามครั้งเชียวเหรอ โอ้ครั้งแรกเป็นไงฮะ สองครั้งค่ะ เจ็บปวดรวดร้าว แล้วครั้งที่สอง
อ่าก็ แต่แต่ว่าอีกมุมหนึ่งก็ ทางผู้บังคับบัญชาจะมองว่า เขาก็ตลกอะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในสถานที่ราชการใช่ไหมเป็นชุดข้าราชการตำรวจก็มี
เนี่ยนะฮะซึ่งพันธุ์ตำรวจเอกกิจสนะพัฒนาเจริญรองโฆษก
นักงานตำรวจแห่งชาติก็ยืนยันนะครับบอกว่ามีการลงโทษจริงนะฮะ
ตามข่าวที่ออกมาเป็นการลงโทษตามกฎระเบียบของข้าราชการตำรวจ
ส่งข้อความกันมาเยอะมากเลยนะ ค่ะ อ่า อ่าก็แต่ว่าถ้าโดยทั่วไปแล้ว
นี่มันลักษณะการลิปซิงค์อะนะทั้งเพลงทั้งคำพูดทั้งอะไร
เดี๋ยวจะขอคุณภาคภูมิมาออกบ้างคราวหน้ามีไหมคะ ผมดูอย่างเดียวผมไม่ได้ทำ